ส่วนกรณีพระพุทธรูปอุลตราแมนนะคะ
ใครที่ยังไม่ได้ทราบเดี๋ยวเล่าสั้นแบบนี้คือมีพระสงฆ์รูป
หนึ่งนะคะในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา

ถูกระบุว่าเป็นงานศิลปะของนักศึกษา

บอกว่าเป็นผลงานทางศิลปะที่เขาเอาไปจัดแสดงในงานศิลปะแห่งหนึ่งในจังหวัดนี่แหละ หลวงพ่อเอาภาพ
มาโพสต์และแสดงออกในในแคปชั่นของโพสต์น่ะ พูดถึงความไม่สบายใจ หลังจากนั้นคนที่เห็นภาพนี้ คนที่อ่านโพสต์ของพระรูปนี้ อืม อืมนี่ไง
โอ้โหแสดงความคิดเห็นตามกันเยอะเลยไปในทิศทางเดียวกันก็คือไม่สบายใจอะ
ภาพเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นมันเหมาะสมหรือเปล่ามันเป็นการดูหมิ่นศาสนาหรือเปล่า
ซึ่งล่าสุดค่ะหลังจากที่เรื่องนี้ถูกแชร์ออกไป
นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ราชการจังหวัดพร้อมคณะเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้อง
นำนักศึกษาหญิงคนนี้เจ้าของผลงานนี่นะคะ
ไปพบกับพระเทพศรีมาพรเป็นเจ้าคณะจังหวัดช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ไปกราบขอขมาในความรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ
ซึ่งนักศึกษาหญิงรายนี้ยืนยันทั้งน้ำตาบอกว่าไม่ได้มีเจตนาลบหลู่
เพียงแค่ต้องการสื่อให้เห็นว่าพระพุทธเจ้าเป็นฮีโร่
เปรียบเสมือนอุลตราแมนที่เขาก็เป็นฮีโร่มาหลายสิบปีในใจเด็กๆแล้วเนี่ย

ลักษณะคล้ายกันเขาเปรียบเทียบแบบนั้น
พระพุทธเจ้าและอุลตราแมนสามารถอดทนต่อสิ่งเร้ารอบด้าน
และช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้กับมนุษย์ทำให้โลกมนุษย์นี้สงบสุข

คือแนวคิดของหนูก็ไม่ได้พาดพิงศาสนาให้ให้ดูเสื่อมเสียเลยค่ะ คือ หนูเห็นพระพุทธรูปแบบปกปักรักษาคุ้มครองมาจากตั้งแต่เด็กๆเลย

ว่าพุทธรูปเราจะเป็นฮีโร่ได้
มันเป็นแนวคิดของเด็กคนนึงอะ อืม อ่า
ยุคก่อนกับยุคปัจจุบัน
แนวคิดคงอยากจะให้คนรุ่นใหม่ได้เข้าใจ ได้เห็นภาพแล้วเกิดและเกิดสิ่งดึงดูดอืม
แล้วก็ทำความเข้าใจกับพระพุทธรูปหรือว่า พระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น

ประโยคแรกของเขาเลยไม่ทันคิดเขาก็ยอมรับแบบนี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งเจ้าคณะจังหวัดนครราชศรีมาเองก็ยินดีให้อภัยในความรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ
แต่ว่ายังฝากเตือนทำอะไรให้คิดให้รอบครอบ
หากจะทำที่เกี่ยวข้องกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา
เป็นเรื่องละเอียดอ่อนยิ่งจะต้องรอบครอบมากยิ่งขึ้น

สำหรับภาพวาดพระพุทธรูปอุลตราแมนเป็นส่วนหนึ่งของการจัดแสดงผลงานศิลปะ
ของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒนครราชศรีมานะคะ
ภาพนี้มีชื่องานด้วยนะเพราะว่ามีหลายชุดภาพเนี่ยนะคะชุดภาพนี้มีชื่อว่าศิลปะเต๊อะเติ๋น
ล่าสุดผู้จัดงานปลดภาพชุดนี้ออกไปเรียบร้อยค่ะ
น้องเขาวาดแล้วเขาก็ไปแสดงที่นี่ไม่ได้เอาไปอยู่ที่วัดเนอะ
แล้วมีคนเห็นก็ถ่ายไปถ่ายแล้วก็ส่งให้พระสงฆ์ที่เป็นคนโพสต์ อืม
แต่ก็อย่างที่บอกไปเมื่อหลายคนเห็นภาพเข้าก็เป็น เรื่องที่ละเอียดอ่อน นะคะจริงๆอืม ใช่ครับ